วันนี้เรื่องของการเมืองเป็นที่จับตาขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
สำหรับภักดิ์ไทยรักษาชาติแล้วก็พักอนาคตใหม่
ต้องเตรียมลุ้นคดีของตนเองนะครับ
ถึงแม้จะมีการย้ำว่าไม่หวั่นวิตกจะเดินหน้า

ถูกต้องต้องติดตามกันต่อว่าจะถูกยุบพักหรือไม่นะครับ
ขณะที่เรื่องของการที่มีฝากฝ่ายการเมืองเองไป
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ร่วมเวทีดีเบต

ขอแค่ว่ากรกตบอกว่าโอเคก็ยินดีที่จะส่งร่วม
แต่ล่าสุดพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ไป
ไม่ได้กลัวนะแต่ว่าไม่อยากไปนั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูด
ไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์เพราะว่าทำอยู่แล้ว

คือแสดงวิสัยทัศน์อยู่แล้วเหรอคะหรือว่า นะครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

เขาบอกว่ามันมีตุ๊กตาที่มีใบหน้าคล้ายตัวเขาอยู่เนี่ย

จากคณะการจัดงานนิทัศกาลเพชรชบุรีเมืองสกุลช่าง

นะโดยนายกเองก็ได้พูดจาหย
ล้อกันกับตุ๊กตาว่าสวัสดีจ้ะไปดีเบตหรือเปล่า
นี่คุยกับตุ๊กตาเหรอคะนายกอะ คุยกับตุ๊กตา

เบนหรือเปล่าอย่างนี้นะ
คือก็แบบก็เป็นประเด็นอยู่ไง
ซึ่งหลังจากการประชุมคอรมอลนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันชัดเจนว่า
จะไม่ร่วมเวทีดีเบตกับพักการเมืองอย่างแน่นอน
โดยเห็นว่าไม่จำเป็นเพราะส่วนใหญ่ก็ใช้เวทีโจมตีทางการเมืองกันอย่างเดียวอะครับ
เสียเวลาจะต้องไปนั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นถึงความจำเป็นในการที่ต้องไปดีเบตนะ ไม่ใช่กลัวหรือไม่กลัวหรอกเนาะ อันนี้ต้องดูที่เวทีดีเบต
ก็ผมคงไม่ไปตอนนี้ไม่ว่าใครจะมากระตุ้นไงผมก็ไม่ได้โกรธอะไร
เพราะแค่ทำงานในระบบมันก็แย่พออยู่แล้วนะ
ก็คือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนภายใต้หลักเศรษฐกิจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจบแล้ววิสัยทัศน์ผมอะ
คุณทัศนัยในฐานะที่คุณเป็นพิธีกรดีเบต ตรงอย่างที่ท่านว่าไหม?
ให้คนมานั่งด่ากันไปก็ด่ากันมาโจมตีกันแค่นั้น
มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ
แสดงวิสัยทัศน์ของแต่ละฝ่าย
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาพูด
ประชาชนก็อยากรู้ว่าเรื่องปากท้องเนี่ย
ฐานะที่คุณเป็นพักการเมืองคุณจะเข้ามาแก้ยังไง

นายกบอกว่าอะไรนะอะไรนะบางครั้งยั่งยืน

อันนี้คือวิสัยทัศน์นายกบอกแล้วเนาะไม่ต้องดีเบต
แต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของปากท้องไง
ประชาชนเขาก็อยากรู้ว่าอ้าวแล้วคุณจะเป็นนายกคนต่อไปเนี่ย

แล้วจะทำยังไงให้มันมั่นคงมั่งคั่งและยั่ง
อยากให้คนที่จะมาเป็นเนี่ยมานั่งร่วมเวทีดีเบตกันคือ
แสดงวิสัยทัศน์กันว่าอ้าวพักนี้เป็นยังไงพักนั้นเป็นยังไงอะไรแบบนี้

เอาเป็นว่าถ้าประชาชนเรียกร้องมากก็ไม่แน่นะ
นายกอาจจะทนกระแสเรียกร้องของประชาชนไม่ไหว

ไปฟังทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะกันหน่อย

อยากให้ทุกคนที่อาสาเข้ามาทำงาน
ได้แสดงวิสัยทัศน์แลกเปลี่ยนความเห็นเพื่อประโยชน์

ซึ่งในอดีตเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นในสมัยของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน
จึงอยากจะให้มองเป็นเรื่องของการสร้างมาตรฐานทางการเมืองมากกว่านะครับ ลุงตู่กลัวดีเบตหรือเปล่าคะ ไม่ทราบต้องไปถามท่านนะผมไม่คิดว่าท่านจะกลัวหรอกแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนไปบอกท่านว่าอย่างไรนะครับแล้วก็อยาก
มองถึงการสร้างมาตรฐานทางการเมืองมากกว่าสิ่งอื่นใดครับ
ส่วนความคืบหน้าในการคัดสรรสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว.
ล่าสุดพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ระบุว่าได้รับมอบหมายจากคอสชนะฮะ
ให้เป็นประธานคณะกรรมการสัญหาวุฒิสภา
ก็ต้องทำการคัดเลือกจากหลากหลายอาชีพ
เมื่อถามว่าคณะกรรมการสัญหามีใครบ้าง
พลเอกประวิทย์ก็ตอบว่าคงไม่ต้องบอกครับ

ไม่รู้ว่าแฮชแท็กในทวิตเตอร์เนี่ยติดเยอะหรือเปล่า คือมันมี
แล้วก็บอกว่ามีผู้ใหญ่โทรมาเตือน

ไงแล้วก็โดนผู้ใหญ่โทรไปเตือนแบบนี้
หลายคนก็หลายคนก็พูดถึงว่าเอ๊ะทำไม
เออทำไมอยากทราบเหตุผล

บางคนก็โยงไปถึงเรื่องของคดีเก่าที่มันไม่เคลียร์ไง
แบบนี้แล้วท่านก็มาเป็นประธานอีกก็เลยแบบอยากรู้คำตอบว่า
ทำไมถึงต้องเลือกท่านเป็นประธานในการสัญหาสวนะครับ
ส่วนวันนี้มีเรื่องที่เราต้องจับตามีสองเรื่องคือคดีแรกเนี่ยเก้าโมงเช้าคุณผู้ชม
โมงเช้าวันนี้ตำรวจเตรียมนำตัวนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่และกรรมการบริหารพักอีกสองคน
พร้อมสำนวนส่งฟ้องพนักงานอายการ
กรณีที่ถูกคอสชยื่นฟ้องในความผิดพรบคอมพิวเตอร์

ใช้พลังดูดดึงสอสอไปร่วมงานกับพักการเมือง
วันนี้ก็จะไปที่สำนักงานอายการสูงสุดถนนรัชดาพิเศษ
โดยมีนายวิเชียนถนอมพิชัยนะครับเป็นอธิบดีอายการสำนักงาน
คดีพิษอาญาเป็นผู้รับมอบ
ซึ่งนายธนทรจะเดินทางไปด้วยตัวเองระบุว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พักต้องเดินหน้าต่อเพราะเรามีประชาชนที่ต้องการจะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนอีกคดีก็คือที่สารรัฐธรรมนูลครับ
จะพิจารณาคำร้องให้ยุบพักไทยรักษาชาติตอนบ่ายโมงครึ่งของวันนี้
จากกรณีที่มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งเข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โดยนายจาตุรนฉายแสงประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
แกนนำเนี่ยจะรอฟังคำสั่งสารที่พักก่อนที่จะกำหนดท่าทีการเคลื่อนไหวต่อไป
ส่วนการเลือกตั้งของพักนั้นจะเดินหน้าหาเสียงจนถึง สิบเจ็ด มีนาคม
ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นการพูดถึงนโยบายในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองต้องติดตามนะเก้าโมงวันนี้กับบ่ายโมงครึ่ง
เป็นความเคลื่อนไหวของสองพักที่จะมีการชี้ชะตากันนะครับ
เรื่องพลังดูดนี่นายกก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ
บอกว่ามีมานานแล้วแต่ว่าคอสชมาแจ้งจับ
อันนี้คือคอสชในฐานะของบทบาทไหน